ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะไปดูเหตุการณ์ยิงกันตายที่จังหวัดพัทลุงกันก่อนนะคะ
เป็นเหตุหนุ่มวัยสามสิบเอ็ดปีค่ะพื้นเพลเป็นชาวจังหวัดพัทธลุง
ถูกคนร้ายซุ่มดักยิงเสียชีวิตหน้าบ้านพักเลยนะคะตำรวจพอรับแจ้งเหตุเสร็จ
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะไปพบปืนสองกระบอก
แล้วก็คาดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะมีมากกว่าสองคนนะคะส่วนเรื่องของปมการสังหารครั้งนี้
ตั้งไว้สามประเด็นหลักหนึ่งเรื่องของการขัดแย้งส่วนตัว
สองเรื่องของชู้สาวแล้วก็สามเรื่องของความขัดแย้ง
หลังจากที่เกิดเหตุนะคะตำรวจสพเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุงก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกับกู้ชีพนะคะ
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณหมู่สี่ตำบลโคกม่วง
ไปพบศพนายปากรรุดีกิจอายุสามสิบเอ็ดปี

ถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาดสิบเอ็ดมิลลิเมตร
บริเวณลำตัวแล้วก็ศีรษะหลายต่อหลายนัด
ก่อนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเขาชัยสน
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
จากการตรวจสอบในจุดเกิดเหตุของเจ้าหน้าที่ค่ะ
ไปพบปลอกกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร ตกอยู่จุดเกิดเหตุ เจ็ด ปลอก
แล้วก็ไปพบคราบเลือดคราบเลือดของผู้เสียชีวิตเต็มบริเวณจุดเกิดเหตุเลยนะคะ
ขณะเกิดเหตุทราบว่าขณะที่นายปากรยืนอยู่บริเวณหน้าบ้าน
ได้มีเสียงปืนนะคะดังมาจากทางป่าสวนยางข้างบ้านจำนวนหลายต่อหลายลัด หลายนัด
กระสุนถูกนายปากรจนล้มลงกับพื้นทีนี้ความคืบหน้าล่าสุดสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนแล้วก็ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน
ไปตรวจสอบแล้วก็ไปหาหลักฐานเพิ่มเติมอีกครั้งแบบนี้ค่ะ
จากการตรวจสอบจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดไปพบหัวกระสุนปืนอีกสี่หัว
แล้วก็พบว่าคนร้ายใช้ปืนสองชนิดในการก่อเหตุ
คือชนิดแรกปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรชนิดที่สองเนี่ยเป็นปืนขนาดสิบเอ็ดมิลลิเมตร
เบื้องต้นตรวจสอบพยานแวดล้อมในจุดเกิดเหตุเชื่อแบบนี้
เชื่อว่าคนร้ายเนี่ยมีด้วยกันจำนวนสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาจอดบริเวณถนนในหมู่บ้าน
แล้วก็หนึ่งในสองคนร้ายใช้วิธีเดินเท้าลัดทางป่าสวนยางพาราบริเวณข้างบ้าน
จุดเกิดเหตุเข้าไปที่จุดเกิดเหตุระยะทางสักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตร
หลังจากนั้นก็ซุ่มในที่มืด
พอได้จังหวะค่ะก็ใช้ปืนสองกระบอกที่เตรียมมายิงเข้าใส่นายปากรจนกระทั่งนายปากรเสียชีวิตดังกล่าว
ขณะเดียวกันนะคะได้มีการสอบปากคำพยานเพิ่มเติมเป็นบุคคลในครอบครัว
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเรียกเพื่อนที่ใกล้ชิดผู้ตายมาสอบปากคำด้วย
ล่าสุดเจ้าหน้าที่นะคะเรื่องของปมประเด็นการสังหารเนี่ยมีตั้งไว้สามประเด็นหลัก
ประกอบด้วย หนึ่ง เรื่องของชู้สาว สอง เรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว
เรื่องของความขัดแย้งเกี่ยวกับยาเสพติด
ถามว่าทำไมก็เพราะว่าหลายปีก่อนนายปกรณ์เนี่ยเคยถูกตำรวจจับกุมในข้อหาคือครอบครอง
และเสพยาเสพติดประเภทหนึ่งคือยาบ้ามาแล้วมีมูลไง
สำหรับศพนายปากรเนี่ยนะคะทางญาติได้ประกอบพิธีฝังศพตามประเพณีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ก็แน่นอนว่าญาติญาติเนี่ยก็เสียใจนะ ค่ะ